เพื่อจะแข่งขันจบกันไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
นาทีนะคะเป็นการท่าเรือที่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วค่ะ
จากธนากูลวิเชียนกุลที่ชาร์จจ่อๆเข้าไปค่ะ
การท่าเรือมีลุ้นประตูที่สองในนาทีที่เก้านะคะ
เลิศชายอิสราสุวิภากรค่ะหลุดเข้าไปชิปนะคะ
แต่สุดท้ายบอลไปตกหลังคานทำให้จบพีเรียดแรก
การท่าเรือยังนำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
พีเรียดหลังนาทีที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ การท่าเรือมาได้ประตู สองศูนย์ นะคะ
จากพรมงคลศรีทรัพย์แสง
นาทีที่ ยี่สิบหก จากเอกพลคนเดิมเลยค่ะ
หลังจากถูกตามตีเสมอเป็นการท่าเรือที่พยายามบุกเข้าใส่บ้างนะคะ
แต่หลังจากนั้นเพียงแค่สองนาทีค่ะ
ช่วงเวลาที่เหลือสองช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่มีโอกาส มีโอกาสลุ้นประตู
แต่ว่าไม่มีใครทำได้ก็เสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม
การท่าเรือก็เสมอเป็นนัดแรกของฤดูกาลเลยค่ะ
วันนี้ก็ยังมีการแข่งขันอีกหกคู่นะคะ
บุรีห้องเย็นท่าข้ามเจอกับมเกษมบัณฑิต
แล้วก็นนทบุรีฟุตซอลคลับเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนคู่เย็นนะคะหกโมงครึ่งแข่งขันกันสามคู่นะคะ
ศรีสะเกดฟุตซอลคลับเจอกับราชนาวีธรรมศาสตร์ยังบัตรเจอกับบางกอกซิตี้